วันนี้หลายคนคงจะได้ชมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สำคัญในรอบ หก ปีกันไปแล้วนะครับ
นั่นก็คือสุริยุปราคา
จากไทยแล้วประชาชนในหลายประเทศของอาเซียน
ก็ได้มีโอกาสได้ชมสุริยุปราคาเช่นกันนะครับ

ซึ่งก็เห็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวง
ที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดก็เมื่อราว สามสิบสาม ปีก่อน
แต่ว่าในบางพื้นที่ก็โชคไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เพราะว่ามีเมฆมาบดบังทำให้เห็นไม่ชัดเจนนัก
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

ขณะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง
บันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เปลี่ยนท้องฟ้าให้มืดมิดไปชั่วขณะ
ที่ออกไปเฝ้ารอสังเกตปรากฏการณ์ครั้งนี้กันตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่

เนื่องจากมีเมฆลอยปกคลุม
โดยชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเขาและครอบครัวผิดหวังมาก
เพราะไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน
และตอนนี้สุริยุปราคาก็ผ่านไปแล้ว
ส่วนนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเปิดเผยว่า
โชคไม่ดีนิดหน่อยที่มีเมฆและหมอกควันจากโรงงานอุตสาหกรรมท้องถิ่น
ลอยขึ้นไปบนอากาศปกคลุมดวงอาทิตย์
จึงเห็นไม่ชัดแต่ก็อยู่รอดูตั้งแต่ต้นจนจบ
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงครั้งล่าสุดของอินโดนีเซีย
เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และหากพลาดการรับชมในครั้งนี้แล้ว
จะต้องรอไปอีกนานถึง สามสิบสาม ปีกว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนนี้คือสุริยุปราคาเกือบเต็มดวงราวร้อยละแปดสิบ
กรุงกวาลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนรุ่งสางและบทบังเต็มที่ที่สุด
เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีตามเวลาในประเทศไทย
ชาวมาเลเซียมีโอกาสเห็นสุริยุปราคาบางส่วนก่อนหน้านี้
เมื่อเดือนมกราคม หก ปีก่อน
โดยในตอนนั้นดวงอาทิตย์ถูกบดบังเพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้น
สำหรับที่สิงคโปร์ประชาชนและนักท่องเที่ยวไปรวมตัวกัน
ตามสถานที่ชมสุริยุปราคาทั่วประเทศ
สนามยากของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์

สำหรับรับชมปรากฏการณ์ครั้งนี้กันอย่างเต็มที่
Natural phenomenon. I think people are curious. โดยอาจารย์ด้านฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยแห่งนี้เปิดเผยว่า
ผู้คนให้ความสนใจสุริยุปราคาเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะ อย่าง ยิ่งถือเป็น โอกาสอัน ดี And face to face and uh,
สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ได้ศึกษาจากของจริง

ขณะที่นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์

แต่รูปที่ถ่ายออกมาไม่ค่อยสวยงามนัก
จึงนำภาพของเจ้าหน้าที่มาอัพโหลดแทน
พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนร่วมการส่งรูปผ่านช่องทางการแสดงความคิดเห็นด้วย
ลิปปินส์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศในอาเซียน
ที่ได้เห็นสุริยุปราคาเกือบเต็มดวงเช่นกัน
โดยในวันนี้ดวงอาทิตย์เหนือกรุงมณิลา
ถูกดวงจันทร์บดบังเกือบร้อยละห้าสิบ
ด้านกลุ่มนักศึกษาไปรวมตัวกันที่ชั้นดาดฟ้าของหอดูดาวที่มหาวิทยาลัยของรัฐ
พร้อมด้วยนักดาราศาสตร์ที่เฝ้าสังเกตปรากฏการณ์เพื่อรวบรวมข้อมูล
โดยนักศึกษาหญิงรายหนึ่งบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
เพราะเตรียมตัวกันมาเป็นเวลานานหลายเดือนแล้วสำหรับปรากฏการณ์นี้
และบอกด้วยว่ามีกลุ่มศิษย์เก่าเดินทางไปชมสุริยุปราคาเต็มดวงที่เกาะปาเลมบังของอินโดนีเซียด้วย
จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงขึ้นอีกครั้งในเดือนสิงหาคมปีหน้า
และจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนในสหรัฐอเมริกา ตีสิริเสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน